เช้าวันนี้คุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันต่อครับ

เดินถือไม้เท้าเหมือนเดินไม่ค่อยถนัดนะฮะ

ไม่รู้ว่าแกล้งล้มหรือเปล่าคุณผู้ชม

รถมาปุ๊บเอาล้มอีกแล้วครับ

ล้มเนี่ยเป็นอะไรรถชนหรือเปล่า
ก็นึกว่าแบบอาจจะป่วยหรือว่ารถชนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งคล้ายกันลักษณะเหมือนเป็นผู้ชายคนเดียวกันคุณผู้ชม นะฮะเนี่ยฮะ นี่เขานอนประจำ นี่เห็นไหม
ผู้หญิงก็บอกว่าปล่อยก็เถอะเขาทำแบบนี้ประจำนอนประจำ
นะครับนะฮะชาวบ้านเขาเกรงว่าจะเกิดอันตรายนี่แหละหลัง
ชายคนนี้ล้มบ่อยเหลือเกินเนี่ยแกล้งล้มเองอะไรบ้างจนชาวบ้านเขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้
ก็เลยเอ๊ะมันเป็นผู้ชายคนเดียวกันนี่น่ะนะฮะหลังจากคลิปต่างๆพวก
ถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะและสงสัยเหมือนกันว่า
ทำไมถึงแกล้งล้มบ่อยไม่มีเงินหรือเปล่าหรือยังไง
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไป
ทราบว่าชายคนนี้ชื่อว่านายศิวาอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะอยู่ในห้องเช่าที่เนี่ยคนเดียว
ประตูเนี่ยมีกุญแจคล้องเอาไว้ต่อมาชาวบ้านก็มาเปิดให้
ก็ไปเจอนายชีวาอยู่ในห้องนั้นนะเล่าให้ฟังบอกว่าก็เคยทำงานอยู่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ตำแหน่งเสมียนครับสุดท้ายลาออกมาเช่าอยู่ที่นี่คนเดียวสองปี
ลูกสาวจะมาเยี่ยมบ้างแล้วก็จ้างให้เพื่อนช่วยดูเพื่อนบ้านช่วยดูแลพ่อนะฮะ
จากนี้ลูกสาวเองก็ยังจ่ายค่าเช่าห้องแล้วก็เอาเงินไว้ให้ใช้จ่ายทุกเดือนด้วย
สมัยก่อนแข็งแรงเดินเหินสะดวกแต่ก่อนแต่ตอนนี้ปวดเป็นความดัน
เวลาเหงาก็ชอบออกไปเดินเล่นข้างนอกไปหาญาติอยู่ตามซอยต่าง
ระหว่างเดินก็จะเกิดอาการหน้ามืดบ่อยครั้งแล้วก็ล้มลงกับพื้นยืนยัน
แกล้งล้มเรียกเงินไม่ได้แกล้งล้มเรียกร้องความสนใจ
แต่เขาเป็นความดันก็เลยเป็นลมไปฟังครับ
ไปทำอะไร อ๋อผมไปล้มผมหมดสติไงมันร้อนอะความร้อนมาก ร้อน อ๋อร้อนแล้วก็เลยล้ม
ไม่ได้ตั้งใจไปขวางทางอะไรเขา

ชาวบ้านที่เห็นก็สงสารก็เข้าไปช่วยแล้วก็ให้เงินบ่อยครั้ง
แต่ช่วงหลังเอ๊ะทำไมทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยล่ะ
เริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยขึ้นจนชาวบ้านเดือดร้อน
เพราะว่าขับรถเกือบจะชนแล้วหลายครั้งกลัวสุดท้ายจะไปชนเขาจริง
จึงอยากให้พักผ่อนอยู่ห้องดีกว่าถ้ารู้ว่าป่วยอย่าออกไปข้างนอกนะ
ส่วนเรื่องของอาหารการกินก็ช่วยกันตลอดแหละโดยลูกสาว
ของนายชีวาเองก็จะมีการเอาเงินค่าใช้จ่ายเอาไว้ให้นะครับ พอหลังๆพอมาเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแกก็เลยออกไปเรื่อยพอที่แกออกไปแล้วเขาก็แกล้งเลย พอเดินเดินอยู่ดีๆ
พอมีรถมาหรือว่าไงรถแบบ
แกก็จะ ก็น่าจะเรียกร้องความสนใจฮะ
เพราะว่าแคร์เคยทำแล้วแล้วมี มีคนแบบ มาช่วยเหลือ
มีคนมา แกก็เลยทำบ่อย ให้เงินใช้มั่งอะไรมั่งครับ ครับ

สุดท้ายถึงแม้ว่าไม่ได้ไปล้มแล้วเรียกเงินแต่ว่าคนไปช่วยเขาสงสารไง
ก็ต้องให้เงินไปแล้วก็กลายเป็นว่าล้มบ่อยได้เงินบ่อยอะไรแบบนั้น
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านางสมใจ
บอกว่าที่ผ่านมานายศิวาชอบออกไปสร้างความเดือบร้อนให้กับชาวบ้าน
แกล้งล้มขวางถนนขวางรถล่าสุดไปที่โรงเรียนกับสถานที่ราชการ
ถามว่าไปทำไม ไปแอบดูสาว ไปแอบดูสาวๆเออนะฮะเขาบอก ไปทำไมฮะ
ชอบไปแอบดูสาวจนชาวบ้านเขาเบื่อหน่ายพฤติกรรมนี้แล้วอะแล้ว
ด้านนอกห้องแล้วก็จะหาอาหารไว้ให้กินข้างใน
ซึ่งตัวเองก็มีการพูดคุยกับลูกสาวของนายศิวาแล้ว
ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ขัดว่าจะทำแบบนั้นกับพ่อเหมือนว่าต้องขังเอาไว้
งั้นก็จะออกไปอีกอะไรแบบนี้นะฮะเอาไปฟังเสียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ

แล้วชาวบ้านก็บอกบอกพี่ติ๊กแล้วพี่ติ๊กบอกอยู่เฉยๆก่อนติ๊กก็จะรีบไปไง
แล้วก็ชาวบ้านไม่เข้าใจไงเนี่ยมันก็จะเสียหายเราเพราะฉะนั้น
ติ๊กในฐานะทำงานกับประชาชนเราตัดสินใจเลยเราบอกลูกเขาบอกน้องเพลง
ให้กินน้องเพลงก็บอกโอเค อืมแล้วลูกเขาจะทำไงเราช่วยทุกอย่างอะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็เป็น